คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับภูมิกับเบิ้มฮะถึงถึงยิงตัวตายเนี่ยฮะ
ผมว่านะครับ ภูมิกับเบิ้มที่ยิงตัวตาย
ผมคิดว่าเนื่องจากเครียดประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองมีจิตสำนึก ความรับผิดชอบ
เพราะตามข่าวเนี่ยปรากฏว่าตอนแรกสารวัตรที่เสียชีวิตทางหลวงไม่ไป
ไอ้ปัญหาของ นครปฐม
มันมีเรื่องรถบรรทุกหนักส่วยสติ๊กเกอร์อะไรเยอะ
เสร็จแล้วเนี่ยผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็เลยให้สารวัตรคนนี้ไป
กำนันนกเนี่ยมีรถบรรทุกเป็นร้อยคัน

ไปแล้วเนี่ยเพื่อไปแก้ปัญหาเกี่ยวเรื่องรถบรรทุกหนักสวยสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆ ครับ
ปรากฏว่าไอ้กำนันก็ประสานขอเคลียร์

สารวัตรคนใหม่เนี่ยไอ้กำนันเนี่ยให้สองเท่า
รายเดือนเนี่ยให้สองเท่าจากอดีตสารวัตรทั้งหมด
สองเท่า จำนวนเงินแต่ละเดือนให้สองเท่า
เข้าสาวะคนนี้ดีเพราะว่าเนื่องจากว่า

มันเท่าไหร่ท่าน โอ้โห มันแล้วแต่ผมว่านะครับ
ว่าทั้งหมด เอาละผมว่าจังหวัดนครปฐม คุณภาคภูมิ กำนันมันมีรถบรรทุกประมาณร้อยคัน ครับ
มีรถร่วมอีกประมาณสองถึงสามร้อยคัน รถร่วมคือ

รถมันมีร้อยคันแต่มันไม่พอ
คุณภาคภูมิมีอีกห้าสิบเอามาร่วม
เอารถบรรทุกเจ้าอื่นมา มาร่วมกันวิ่ง มา ร่วม

ถูกต้องแล้วก็คุณภาคภูมิก็วิ่งไม่ได้
ถ้าวิ่งมันก็ให้ตำรวจจับ
หรือว่างานนี้กำนันไม่อยากทำเยอะแล้ว
อ้าวภาคภูมิงานนี้เอาไปเอาไปทำ
แต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ นะ จากยอดเต็ม

อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่า

สารวัตรทางหลวงทั่วประเทศมีผลประโยชน์

จากบ่อดินถึงบ่อทราย ไปจนถึงที่ทำ อ่า ครับ
ถ้าหากว่าต้องใช้พันเที่ยว
สมมุติพันเที่ยวถึงจะทำถนนเสร็จ
ถูกต้องแต่พอแบกปั๊บก็เหลือแค่เจ็ดร้อยเที่ยว
กำไรไหม ลด ต้นทุนลดต้นทุนการ ขนส่งไป
รถบรรทุกหนักเนี่ยมันโทษหนักคือว่าถ้าถูกจับแล้ว
ดำเนินคดีแล้วยึดรถนะครับตกหล่นเหมือนกันนะครับ
พอมันเคลียร์จบแล้วเนี่ยมันได้ทั้งหนักตกหล่นเปอะไม่คุ้มผ้า
วิ่งไม่ชิดขอบทางด้านขวาอะไรมันได้หมดเพราะฉะนั้น มหาศาล
คุณภาคภูมิ ไอ้นี่มันเป็นกำนันมาสี่ห้าปี มันมีสี่ห้าเอ้ยสี่ห้าพันล้านมันมาจากไหน ครับ
ก็มาจากเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางทั้งนั้น
เมื่อคืนนี้ผมโทรไปหาลูกน้องเก่าทางหลวงบอกเฮ้ยไอ้เรื่องคดีนี้เป็นไงวะ
บอกนายไม่เกี่ยวกับตำแหน่งเลย เพราะว่าไอ้ กำนันเนี่ยมันคุยกับผู้กำกับเรียบร้อยแล้ว
ภูมิกับก็บอกเออเดี๋ยวถึงวันลงวาระก็ค่อยว่ากัน ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวเฉพาะเกี่ยวกับเส้นทางรถบรรทุกทั้งนั้น
หมายถึงว่าไม่เกี่ยวกับคือไม่เกี่ยวกับตำแหน่งก็คือทีแรกมีข่าวว่ากำนันจะขอย้ายย้ายญาติ
ไอ้นั่นเป็นส่วนประกอบ นิดนึง ไม่เกี่ยว ผมถาม เนี่ย ใช่ผมโทรถ้าเกิดย้ายมาเอาลูกน้องกำนันคนเดียว อันนั้นไม่เกี่ยวเลย ไป โทร ไปเช็คมาแล้ว ครับ
มันช่วยอะไรลดหนักได้ไม่ได้มันมันไม่ได้เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้สาเหตุจริงๆอะไปขอเคลียร์
แล้วก็ไอ้กำนันเสนอบอกเฮ้ยกูให้มึงสองเท่า

มากกว่าอดีตสารวัตรที่ผ่านมา

พอไปถึงงานแล้วเขาเสนอในงานอย่างนี้หรอกำนันนก
ไม่ใช่ลูกน้องเล่ามาว่ามัน
มันเสนอตั้งก่อนตั้งแต่ย้ายไปแล้ว
มันไปเข้าไปคุยหลายครั้งแล้ว

เพราะฉะนั้นมาคุยกับครูแต่สารวัตรคนนี้
อาจจะเป็นคนดีมีศักดิ์ศรีไม่รับเงิน

คิดเดลูกน้องเล่าให้ฟังหมด

ภูมิกับเบิ้มเนี่ยก็อาจจะมีความรับผิดชอบ

เป็นคนที่โทรให้สารวัตรตามไปที่งาน

ตำรวจที่ไปเนี่ยผิดทุกคน
เพราะว่ามันมีจริยธรรมตำรวจ
มีพรบตำรวจมีระเบียบเกี่ยวกับคดี

ห้ามข้าราชการตำรวจไปยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล

เป็นเป็นผลประโยชน์มาคุณไปกินข้าวไปกินเหล้าเป็นผลประโยชน์มา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม